เป็นเข้าค่ายเข้าค่ายเรียนจบปรากฏว่าน้องม่อนครับ
น้องม่อนจมน้ำเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะแล้วให้ดูจังหวะที่ครอบครัวนี้เขาทำเพจด้วย
เกี่ยวกับหมาไมกี้หมาคู่ใจพามาร่ำลา
น้องม่อนครับ ครับผมมาแล้วครับ

คิดถึงพี่พับไหม

นั่นคือพ่ออานนท์กับแม่นัทพัฒน์ที่พา

มาร่ำลาน้องม่อนหรือชื่อจริงคือ

เป็นนักศึกษาชั้นปวชปีที่สาม
น้องม่อนเนี่ยอายุสิบแปดปีนะครับ
เป็นนักศึกษาของสถาบันหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วน้องม่อนเนี่ยเขาเสียชีวิตไปจมน้ำในกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ
เหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นขึ้นจากคุณพ่อคุณแม่ของน้องม่อนนี่แหละ
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าน้องม่อนเสียชีวิตจากการจมน้ำ
ตอนเข้าค่ายปัจฉิมนิเทศที่แคมป์แห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
ทั้งที่น้องยังมีอนาคตอีกไกล
น้องม่อนเนี่ยเรียนสาขาคอมพิวเตอร์เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ คุณผู้ชม

และปีหน้ากำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วด้วยครับ

พ่อของน้องม่อนครับพ่ออานนท์เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา สิบสี่ พฤศจิกายน
ก็ไปส่งน้องม่อนเข้าค่ายปัจฉิมนิเทศ
คืนนั้นเนี่ยน้องม่อนก็ลากกระเป๋าเข้าไป

พ่ออานนท์บอกไม่คิดเหมือนกันว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอ

ได้ข่าวมาจากคนอื่นด้วยนะ

คนนอกเนี่ยแหละแจ้งข่าวมาให้พ่อแม่รู้
หลังจากนั้นพ่อแม่พยายามติดต่อโรงเรียน

คือมันประประเมินค่าไม่ได้เลยครับ

ผมอยากให้ใครก็ได้นะครับ

โรงเรียนถ้าจะไปเข้าค่ายประเมินหรือยังว่า

ดูแลนักเรียนได้หรือเปล่ามีอันตรายตรงไหนบ้าง

ครูฝึก หรือว่าคนที่ดูแลนักเรียน
มีความพร้อมหรือไม่ เพียงพอกับนักเรียนหรือไม่

ผมอยากให้มาคิดกันใหม่ว่า

การสูญเสียแบบ มันประเมินไม่ได้ลูกเราทั้งคนนะพี่

จริงคนติดตามเขาก็ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะคะ

บอกว่าความสูญเสียที่พวกคุณไม่มีวันรับรู้

หนูหนาวไหมลูกทำไมต้องเกิดขึ้นกับลูกแม่คนเดียว

เด็กทุกคนไม่ได้ว่ายน้ำเป็น

นี่แหละค่ะคือบางช่วงบางตอนของโพสต์

กระวนกระวายวิ่งเห่ารอบบ้านเสียงดังครับ

ได้รับข่าวเศร้าว่าน้องม่อนเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ก็ต้องมาฟังทางสถาบันด้วยคุณผู้ชมฮะ

ประธานบริหารสถานศึกษาก็บอกว่า

และเยียวยากับเหตุการณ์นี้ ยืนยันว่าสถานที่จัดงานเนี่ย มีความปลอดภัยแล้วครับแคมป์ที่สระบุรีเนี่ยท่านดรสุมนาบอกว่ามีความปลอดภัย

อย่างไรก็ตามหลังฟังคำชี้แจงแล้ว

ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ

การแจ้งเหตุว่าลูกเขาเป็นแบบนี้

ทางสถาบันแจ้งเหตุมาล่าช้า
อันนี้ไงคือสิ่งที่พ่อแม่แบบติดใจอยู่

ก็น่าจะเป็นเรื่องของกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะ ค่ะ